ส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องของไฟไหม้เพลิงไหม้โรงงานยังมีอีกค่ะ
เมื่อช่วงประมาณเที่ยงกว่าที่ผ่านมานะคะเที่ยงสี่สิบห้านาที
เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานอะคลิลิกค่ะอยู่ย่านถนนพระรามสาม
คุณผู้ชม เปลวเพลิงแบบนี้เป็นโรงงานที่มีสารเคมีแบบนี้
หนีตายเลยค่ะคุณผู้ชมหนีตายกันชุนละมุนนะคะคนงานที่อยู่ในนั้นค่ะ
รับออกแบบและผลิตชิ้นงานอะคลิลิกนะคะอยู่พระรามสามที่บางโคล่บางคอแหลมกรุงเทพนะคะ
รถดับเพลิงนะคะทั้งของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็รถน้ำของอาสาสมัครสิบคัน
ต้องไปในที่เกิดเหตุนะคะจุดนี้เป็นอาคารสามชั้นนะคะมีทั้งสำนักงานที่ปฏิบัติงานบ้านพักคนงานแล้วก็เป็นโกดังด้วย
โกดังมีกระดาษมีอาคลิลิกแผ่นไม้อัดน้ำยาเคมีอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ
พอมันเจอเพลิงไหม้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งแสงเพลิงแล้วก็กลุ่มควันพวยพุ่งมาแบบเดิมเลยคุณณัฐพงศ์นะคะ จุดที่ออกมามากเนี่ยก็คือตรงห้องพักคนงานที่ชั้นสองแล้วก็ลามไปติดเชื้อเพลิงอื่นๆที่อยู่บนชั้นสามฮะ
คนงานในนั้นนับสิบชีวิตหนีตายออกมาอย่างโกลหนค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นทั้งโกดังเป็นทั้งที่พักคนงานด้วย
เขาก็พักเที่ยงเขาอะไรเขาก็อยู่ในนั้นแหละนะคะ
เบื้องต้นก็ต้องเอาหัวฉีดน้ำเข้าสกัดเอาไว้ทุกด้าน
คันก็ต้องใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีนะคะเพลิงจึงสงบลง
ความเสียหายกินเนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวา
อันนี้โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็เชื่อว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วก็สายไฟที่มีอายุเก่าแก่นะคะในสภาพในห้องพักของคนงาน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีการพิสูจน์หลักฐานนะ
เข้ามาตรวจหาหลักฐานเพื่อที่จะสรุปสรุปสำนวนคดีต่อไปค่ะ
โหช่วงนี้เพลิงไหม้ต้องระมัดระวังเลยค่ะ
ช่วงฤดูการมาเลยนะคะ